เจ็ดสิบ ปีแห่งการครองราชย์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศ
พระราชทานถนนห้วยมงคลไว้เป็นปฐมบทแห่งการพัฒนาชนบท
ก่อนที่จะมีโครงการตามพระราชดำริกว่า สี่พัน โครงการ
ซึ่งครอบคลุมทั่วทุกพื้นที่ของประเทศไทยนะคะ
ติดตามได้จากรายงานพิเศษค่ะ
หลังจากพระราชพิธีบรมราชาพิเศษผ่านพ้นไปได้สองปี
ในเดือนพฤษภาคมพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรบ้านห้วยคด
ตำบลหินเหล็กไฟอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคิริขันธ์
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงขับรถยนต์พระที่นั่งตะลุยเข้าพื้นที่เสด็จพระราชดำเนินไปตามเส้นทางเกวียนครุขระเป็นหลุมเป็นบ่อจนรถยนต์พระที่นั่งตกลม
จากเหตุการณ์ครั้งนั้นนำไปสู่ถนนพระราชทานห้วยมงคลระยะทาง ยี่สิบ กิโลเมตร
เส้นทางสัญจรไปมาของชาวบ้าน
บ้านห้วยคดสู่อำเภอหัวหิน
นับเป็นจุดเริ่มต้นโครงการตามพระราชดำริเพื่อพัฒนาชนบทโครงการแรก
ขยายไปสู่โครงการตามพระราชดำริต่างๆ
เพิ่มขึ้นอีกกว่า สี่พัน โครงการทั่วประเทศ
ถัดมาอีก สาม ปี เมื่อพุทธศักราช สองพันสี่
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานเรือเวชภา
แก่สภากาชาติไทย เพื่อไปตรวจรักษาโรคแก่ราษฎรที่มีบ้านเรือนอยู่ริมน้ำ
โดยไม่คิดมูลค่า เป็นเรือพระราชทานลำเดียวในโลก
ที่มีหน่วยแพทย์รักษาพยาบาลทางน้ำ
และเป็นโครงการตามพระราชดำริแรกเริ่ม
ด้านการแพทย์และสาธารณสุข
ซึ่งในสมัยนั้นประเทศไทยยังไม่เจริญก้าวหน้าเท่าที่ควร
เส้นทางเสด็จพระราชดำเนินของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
แต่ละเส้นทางไม่ได้เป็นพื้นที่ปูราดด้วยคอนกรีตหนา
แต่เป็นเส้นทางที่ราศดรต้องการความช่วยเหลือ
อย่างเช่นบ้านเขาเต่าอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
หมู่บ้านชาวประมงเล็กริมชายหาดหัวหิน
ครั้งครั้งแรก เมื่อปี สองพัน ห้าร้อยหนึ่ง
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว

จากพระราชวังไกลกังวลหัวหิน
มายังหมู่บ้านเขาเตาเป็นระยะทาง สิบสี่ กิโลเมตรเศษ
สมัยนั้น ถนนหนทางในท้องถิ่น
ยังเป็นทางลำลองเป็นทางวัวเดินทางคนเดิน ทางเกวียน
ครั้งแรก ท่านคงพบเห็น ราษฎรในท้องถิ่น
ไปหาบน้ำจากเชิงภูเขาซึ่งท่านขับรถผ่านไว้

ว่าไปเอาน้ำที่ไหน
ครับในสมัยนั้นในท้องถิ่นนี่ไม่มีแหล่งน้ำจืดครับ
หลังจากพระองค์ท่านเสด็จมาตั้งแต่ ปีพศสองพันห้าร้อยหนึ่งจนถึงปัจจุบัน
ภาพภูมิประเทศหรือภูมิท้องถิ่น
นะครับ ก็เปลี่ยนแปลงไปในหลาย ๆ ด้านครับ
ยังไม่มีถนนไม่เคยมีถนน
ก็มีถนนเกิดขึ้นมาในหลายเส้นทาง
ไม่มีแหล่งน้ำก็มีแหล่งมีแหล่งน้ำเพิ่มขึ้น
โรงเรียนซึ่งเป็นอาคารชั่วคราวหลังเล็กๆ

ก็มีมีโรงเรียนที่อยู่ใหม่แสนที่จะดีกันอีก
แล้วยังมี ศูนย์ฝึกทอผ้า
ซึ่งเป็นการส่งเสริมอาชีพให้แก่ราษฎรอีกครับ
ซึ่งพระองค์ท่านก็ เป็นผู้นำ เป็นผู้ให้หนทาง
ทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำนี่พระองค์ท่านทำไว้ให้ตั้งหลายสิบอย่างครับ
แต่พระองค์ท่านไม่ได้เอาไปไหนก็เป็นสมบัติของท้องถิ่น
ซึ่งในปัจจุบันก็ยังไม่เห็นอยู่ครับ
คุณค่าจากหยดน้ำที่หยาดลงบนผืนแผ่นดินไทย

ไม่ใช่แค่ความฉ่ำเย็นแก่ชาวบ้านเขาเต่าเท่านั้น
แต่หมายถึงโครงการตามพระราชดำริด้านชลประทานแห่งแรก
ซึ่งส่งแรงกระเพื่อมนำไปสู่การพัฒนาแหล่งน้ำทั่วประเทศ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงให้ความสำคัญกับน้ำ
ทรงเปรียบเสมือนน้ำคือชีวิต
ดังพระราชดำรัสเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า
ณพระตำหนักจิตรดารโหฐาน ความสำคัญตอนหนึ่งว่า
หลักสำคัญว่าต้องมีน้ำบริโภคน้ำใช้น้ำเพื่อการเพาะปลูก
เพราะว่าชีวิตอยู่ที่นั่นถ้ามีน้ำคนอยู่ได้
ถ้าไม่มีน้ำคนอยู่ไม่ได้ ไม่มีไฟฟ้าคนอยู่ได้
แต่ถ้ามีไฟฟ้าไม่มีน้ำคนอยู่ไม่ได้
ข้อมูลจากเว็บไซต์สำนักงานคณะกรรมการ
เพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ
เดือนกันยายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
มีโครงการตามพระราชดำริตั้งแต่พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า
ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบหก รวมทั้งสิ้น สี่พันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด โครงการ
แบ่งเป็นโครงการพัฒนาแหล่งน้ำถึง สามพันสามสิบเอ็ด โครงการ
ซึ่งส่วนใหญ่อยู่ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ตลอดจนครอบคลุมทุกพื้นที่ทั่วประเทศไทย
ตลอดระยะเวลา เจ็ดสิบ ปีแห่งการเสด็จขึ้นครองสิริราชสมบัติ

พระราชทานโครงการตามพระราชดำริ

มีชีวิตความเป็นอยู่อย่างพอเพียง
พึ่งตัวเองได้และดำรงอยู่กับธรรมชาติ
และสิ่งแวดล้อมอย่างพึ่งพาอาศัยกัน